ต่อไปสิงอมควันจ๋าอย่าทำแบบนี้
คาดว่าคงสูบบุหรี่ชื่นใจแล้วเนี่ย
เห็นต้นไม้นะเอาก้นบุหรี่ไปแห่น่ะ เอ้า
แล้วมันก็เลยลงไปที่โคนแล้วเห็นไหมไม้มันแห้งแล้วอะ
ไม้กับไฟเนอะ มันก็ไหม้สิครับ
ควันก็ออกมาตามรูตามตาไม้ต่างเนี่ยฮะ
คือนักข่าวของเราไปทำข่าวที่สพเมืองลบบุรีครับ

พอเงยขึ้นไปเอ้าไฟมันออกมา
ควันมันออกมาจากทั้งต้นตะแบกเลยนะฮะ
ดูแล้วเอาไม่อยู่แล้วก็เลยโทรเรียกให้เทศบาลเมืองลบบุรีเนี่ย
เอารถดับเพลิงมาช่วยครับมาถึงเจ้าหน้าที่ก็งงว่า

สำรวจดูเนี่ยคิดว่าเป็นสิงอมควันมือบอลหย่อนก้นบุหรี่
เข้าไปที่ตาไม้แล้วมันล่วงไปอยู่ที่โคน
แล้วช่วงนี้แรงไงแรงแล้วมันไหม้สิครับ
นะครับควันกับไฟมันก็พุ่งออกมาแบบนี้
ก็ฝากเตือนเลยอย่าหาได้อย่าหาทำเลยนะ

โกนบุหรี่นิดเดียวเดี๋ยวมันจะไหม้กันหมดนะ